เป็นการตอบคำถามที่น่าจะมีความชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ
ปิดข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกรณีของปาร์คฮังซอที่มีข่าวเมื่อวาน
หลุดมาจากสื่อของเวียดนามว่าถูกสมาคมกีฬาฟุตบอลในทาบทามให้มาเป็นกุญซือทีมชาติไทย
เหมือนกับว่าเอาไปติดต่อหลังบ้านหรือเปล่าเพราะว่าสัญญาของป้าฮังซอเนี่ยยังไม่ลุล่วงนะครับ
ในการต่อสัญญาเพิ่มกับทางทีมชาติเวียดนามสุดท้ายแล้วครับ
ข่าวที่ออกมานะครับทั้งเรื่องของการเสนอเงินเดือนให้มากกว่าที่รับอยู่กับเวียดนาม
คือได้กับเวียดนามเนี่ยมาสักหกแสนกว่าบาทมีข่าวถึงว่ามาเลเซียอินโดนีเซียรวมถึงไทยเนี่ยสนใจจะได้ตัว
แล้วก็บอกเลยว่าพร้อมให้เงินเดือนมาก สามถึงสี่ เท่าเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม ล้านเพิ่มไปขนาดนั้นนะครับ
ล่าสุด ผู้สื่อข่าวครับไปสอบถามเลยทางพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ได้ความว่ายืนยันครับยังไม่เคยทาบทามกุญสือรายนี้เลย
เนื่องจากทราบดีว่าตัวของป้าอังซอเองเนี่ยมีสัญญาอยู่กับเวียดนาม
แล้วช่วงเวลาที่ทีมไทยเนี่ยกำลังค้นหากุญสือคนใหม่
ก็ต้องการเข้ามาทำทีมแบบเร่งด่วนทำให้คุณสมบัติเบื้องต้นตรงนี้นะครับ
ไม่เข้าข่ายที่จะมาร่วมงานกับสมาคมได้แน่นอน
ส่วนสาเหตุที่มีข่าวดังกล่าวก็คงต้องถามกลับไปนะครับว่า
คนที่ออกข่าวเนี่ยต้องการจะปั่นกระแส ของสื่อเวียดนามหรือเปล่า
หรือมีผลประโยชน์บางอย่างหรือมีจุดประสงค์อะไรทับซ้อนกับข่าวข่าวนี้ครับ